เขาบอกว่ามีการไล่ตามจับกลุ่มโดยตำรวจในสามคัน
แล้วก็รถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยคือขับพยายามที่จะหนีการจับกลุ่ม
แต่ว่าพอไปเจอลูกระนาดรถเก่งมันก็เลยเหิน
แล้วก็เหมือนกับประสบอุบัติเหตุใช่ทีนี้พลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย
คือเขาใช้คำพูดอย่างนี้เลยค่ะเขาบอกว่าใจดำเกินไปไหม
ที่ใช้คำนี้ก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่รถเก๋งมันเสียหลักแล้วพลิกคว่ำแบบนี้เนี่ย
ปรากฏว่ารถตำรวจทั้งสามคันที่ขับไล่ตามทำยังไง
ขับหนีไปหน้าตาเฉยไม่ได้ลงมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ
อันนี้เกิดขึ้นช่วงประมาณยี่สิบสองนาฬิกาของคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพนขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ได้รับแจ้งบอกว่าเกิดเหตุรถยนต์เก๋งเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำและมีคนบาดเจ็บด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายท่อน้ำตำบลหนองขามก็เลยรีบไปตรวจสอบค่ะ
สภาพที่เกิดเหตุจะเห็นเลยนะคะรถเก๋งสีแดงทะเบียน
สเสือวแหวนแปดเก้าศูนย์กรุงเทพมหานครเนี่ยคือเสียหลักพลิกคว่ำ
แล้วไปชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าตะแคงข้างอยู่ค่ะตัวรถได้รับความเสียหายรอบคัน
และภายในรถก็พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายนราพงศ์กล่ำสนองอายุ สามสิบเก้า ปีคนนี้นะคะ
มีบาดแผลบริเวณขาทั้งสองข้างจากการกระแทก เจ้าหน้าที่ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ
ในบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยยังมีพลเมืองดีคนหนึ่งที่กำลังยืนถกเถียงอยู่กับตำรวจด้วย
เพราะว่าพลเมืองดีรายนี้เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ของตำรวจเนี่ยที่ขี่ไล่ตามมาสามคัน
ก่อนที่รถเก๋งคันนี้จะเหินข้ามลูกระนาดขนาดใหญ่แล้วเสียหลักพลิกคว่ำถลายไปชนอัดกับเสาไฟฟ้านะคะ
ซึ่งพลเมืองดียังยืนยันอีกว่าพอตำรวจตามมาถึงที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
ปรากฏว่ากลับไม่ยอมหยุดรถลงมาดูพากันขับรถขี่หนีไปหน้าตาเฉยเลยเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงของพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ เหตุการณ์มาไงพี่ ก็เนี่ยรถ เขาหนีมาจากทางนู้นใช่ไหม มีตำรวจไล่มามอเตอร์ไซค์ไล่มาสามคัน เสร็จแล้วเขามาโดดขึ้นแล้วเขาชนเสาไฟฟ้านี่เลย แทนที่ตำรวจจะมา

ก็จะต้องสอบสวนข้อเท็จจริงกันต่อไปค่ะ
แล้วก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วย
รวมทั้งจะเรียกตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำที่สพนขาม
เพื่อหาข้อเท็จจริงว่ามันเป็นมาเป็นไป
อย่างที่พลเมืองดีเขาเล่าหรือเปล่านะคะ